กันครับหรืออาจจะเป็นโจรระวังนะกรรมติดจรวดแล้วล่า
โดนยิงตายครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับบ่ายที่ผ่านมาคือเจ้าของบ้าน
ครูกะเจ้าของส่องดูอ้าวป๊ากับโจรครับขวาปืนยิงเลยฮะ
ตำรวจโรงพักฉิมพลีและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบครับ
หลังจากรับแจ้งมีคนถูกยิงตาย

แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือช่างอะไรต่าง
นี่ครับต้องเคลื่อนร่างออกมาแบบนี้
ผู้ตายชื่อว่านายกรอบศักดิ์อายุสามสิบปี

นายอนุสักอายุเจ็ดสิบสองปีครับ
ใช้ปืนกระบอกนี้ในการยิงคนที่ก่อเหตุ
ย่องเข้ามาในบ้านแล้วเขามั่นใจได้ว่านั่นคือโจร
มันน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่ผมเห็นในวงจรปิด
แล้วมันขโมยบ้านผมเนี่ยมาแรมปีแล้วคุณตำรวจ

คุณลุงอนุสักเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน
ตรวจสอบขม่าวดินปืน ลุงอนุสักบอกว่าพักอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียว
แล้วยิงจริงสาเหตุเพราะว่าก็เขาเคยมาขโมยของในบ้านลุงมาเกือบปีแล้วนะ
คือเขาเข้ามารักของเราบ่อยไหม เดือนนี้เดือนเดียวคุณผู้ชมคุณมิ้นครับ
ตั้งแต่ สิบสอง มกราคมมาจนวันนี้ ยี่สิบสอง มกราคม
กี่วันอะสิบวันสิบวันย่องเบาเข้าบ้านห้าครั้งแล้วนะ
โอ้โห สองวันมาทีสองวันมาทีโดยเฉลี่ยแบบนี้เหรอ
แจ้งตำรวจไปแล้วได้ตรวจสอบวงจรปิด
ก็มั่นใจว่าหน้าคนที่เห็นในวงจรปิดโจรคนนั้นกับคนนี้ที่มันมาวันนี้
คนเดียวกัน ก็เลยยิงฮะเพราะมั่นใจว่านี่แหละคนเดียวกัน ค่ะ
ที่ผ่านมาสูญเสียเงินทรัพย์สินรวมไปแล้วกว่าห้าแสน
แล้วสิ่งที่เขาขนไปแต่ละครั้งแต่ละรอบเรียกได้ว่า
เอารถสิบล้อสองคันมาขนไม่หมดนะ
เพราะเห็นไหมฮะบ้านใหญ่เป็นเหมือนกับคล้ายกึ่งโกดัง
ไดนาโมรถยนต์อย่างนี้ชิ้นใหญ่ไหมล่ะ
อะไหล่รถเอ่ยทรัพย์สินอื่นอีกหลายรายการ
กลางวันแสกผมอยู่ในบ้านนอนพักอยู่ที่เตียง
ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเข้ามาส่องดูเฮ้ยเงาตะคุ่มตะคุ่ม
แล้วเข้ามาระยะประชิดตัวคว้าปืนที่อยู่หัวนอน
ยิงโป้งหนึ่งนัด ไม่รู้หรอกตอนนั้นว่ามันเข้าที่ไหน
แล้วผมวิ่งออกมาเลยโทรหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งตำรวจ
อ้าว รู้อีกทีโอ้โห เข้าแล้วจอดเลยฮะ
แล้วคนคนนี้คือเขาเข้ามาลักของเราบ่อยไหม ทั้งกะปีแล้ววันนี้วันคิวอีกก็ยังเข้ามาเลยอะ แล้วผมจะรู้ไหมผมรักจนผมปงแล้ว มันจะเอาอะไรก็ให้มันเอาไปเถอะอ๋อคือรัก
สี่ห้าแสน สองคันสิบล้อไปหมดอะ แล้วคุณก็ต้องถามผมว่าทำไมลุงนอนไงขโมยลักไม่รู้ต้องถามงี้ใช่ไหม เป็นผมอายแล้วเนี่ยไม่พูดแล้ว อืมคือ
รักบ่อยมากรักบ่อยจน ไม่ไหวแล้วนะ
วันนี้วันชิวอีกด้วยเริ่มต้นปีใหม่
ตามความเชื่อของคนจีนคือมันต้องมีแต่เรื่องดีๆสิ

นี่ย่องเบาเข้าบ้านมาขโมยของนะฮะ
ตำรวจก็นำร่างผู้ตายส่งชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ผู้กำกับการโรงพักฉิมพลีให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าผู้ตายเพิ่งออกจากคุกได้ไม่นาน
มีประวัติค้ายาเสพติดลักทรัพย์ในหลายพื้นที่
อย่างไรก็ตามก็คงต้องสอบสวนลุงอนุสักคนที่ก่อเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ